ส่วนเรื่องของคดีฆาตกรรมนะคะฆาตกรรมที่เกิดจากความหึงหวงในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ผู้ก่อเหตุนี่เป็นตำรวจวิธีการค่ะก็คือการเอาหมอเนี่ยปิดหน้าของแฟนสาว
และหลังจากนั้นพอขาดอากาศหายใจเอาศพของแฟนสาวไปเผานั่งยาง
วันนี้ตำรวจนำตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วนะคะ
เป็นผลัดแรกคัดค้านการประกันตัวด้วยค่ะเพราะถือว่าเป็นคดีอุกชะกันนะคะ
และมีอัตราโทษสูง
ตำรวจก็บอกว่าไม่ช่วยตำรวจด้วยกันนะถ้าทำผิดก็ต้องรับผิดไปนะฮะ
ตำรวจที่ก่อเหตุชื่อว่าสิบตำรวจเอกปิยะนาโควงนะคะ
เป็นตำรวจในสังกัดตำรวจภูธรพระนครศรีอยุธยาในพื้นที่นี่แหละนะคะ
ข้อกล่าวหาที่ได้ไปคือไม่ได้มีเจตนาฆ่าแต่ทำร้ายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
และซ่อนเร้นอำพรางศพค่ะ
ขณะเดียวกันเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาครอบครัวผู้เสียชีวิตทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่บ้านพักตำรวจ
ซึ่งเป็นจุดเกิดเหตุนะคะน้องสาวบอกว่าวันนี้ก็มาทำพิธีตามความเชื่อ
จะมีการสวดอภิษฐรรมศพสามคืนแต่จะไม่มีการชาปนกิจศพนะคะ
แต่นอกจากนี้นะคะน้องสาวเนี่ยบอกว่าตอนนี้ครอบครัวยังมีเรื่องติดใจอยู่
บอกว่าไม่เชื่อค่ะไม่เชื่อว่าผู้ต้องหาลงมือก่อเหตุเพียงคนเดียว
แล้วตอนนี้ญาติเองก็ยังไม่ได้มีหลักฐานการขนย้ายศพของพี่สาวแต่อย่างใด
ซึ่งทางครอบครัวกลัวว่าจะไม่ได้รับความเป็นธรรม
ใครช่วยตำรวจนายนี้หรือเปล่าครอบครัวสงสัยนะคะ
พลตำรวจโทอำพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่งนะคะ
เปิดเผยว่าหลังจากที่ได้ตัวผู้ต้องหามานะคะเขาก็รับสารภาพ
แล้วก็พูดถึงมูลเหตุจูงใจบอกว่าผู้ตายเป็นคนชอบแต่งตัว
หน้าตาดีมีปัญหาเรื่องเงินค่ะอ้างว่าวันนั้นแหละโมโห
คุยกันเรื่องเงินนี่แหละไม่ได้ตั้งใจทำให้เสียชีวิตนะคะ
แต่ว่าเป็นการพลั้งมือตัวเขาเองก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ผู้การภาคหนึ่งพูดแบบนี้เลยถึงเป็นตำรวจนะก็ไม่ช่วย
แล้วก็ตัวผู้ต้องหาคือผู้การก็พูดแบบ แมนหน่อยนะ
ตัวผู้ต้องหาก็รับสาภาพบอกว่าพลั้งมือไปนะครับ
ทะเลาะกันมีปากเสียงและอยากให้ฝ่ายหญิงเงียบ
ฝ่ายหญิงนอนคว่ำหน้าอยู่บนที่นอนกำลังดูโทรศัพท์มือถือแล้วก็เถียงเขาไปด้วย
เขาก็เลยเอาหมอนกดเข้าไปที่หัวของฝ่ายหญิงจนฝ่ายหญิงแน่นิ่งไปนะครับ
โดยที่ตัวเขาเองก็อ้างบอกว่าพลั้งมือไม่ได้ตั้งใจทำให้ตาย
แล้วก็ตัวผู้การภาคหนึ่งบอกว่าคนก่อเหตุคือตัวใหญ่นะ
ตัวใหญ่สูง๑แปดสิบกว่าแล้วผู้หญิงตัวเล็กนิดเดียว
ส่วนภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะเป็นเรื่องของลูกชาย
ลูกชายอายุห้าขวบเนี่ยทางตำรวจเองทางผู้การเองก็บอกว่า
เดี๋ยวลักษณะจะไปหาทุนทุนช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการศึกษา
แล้วก็ผู้การบอกว่าสองคนนี้เขาไม่ได้จดทะเบียนกันนะ
ก็สงสารเด็กเด็กห้าขวบก็ต้องช่วยเหลือเราพี่น้องตำรวจด้วยกัน

ทีนี้พาคุณผู้ชมไปย้อนดูเหตุการณ์นะคะ
ไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของพฤติการของตำรวจนายนี้กันหน่อยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้น สิบเอ็ด มีนาคมช่วงตีสาม
ผู้ก่อเหตุและนางสาวฝนมีปากเสียงกัน

ผู้ก่อเหตุใช้หมอนกดศีรษะพันรยาจนนอนคว่ำเสียชีวิต
ผ่านไปเนี่ยช่วงนี้ลักษณะเป็นแบบนี้นะคะ
ไปสิบห้านาทีค่ะผู้ก่อเหตุเอาถุงสีเขียวใบใหญ่มาใส่ศพ
แล้วก็เอาศพขึ้นรถจักรยานยนต์วางพาดไว้ด้านหน้า
แล้วก็เอาศพไปไว้ที่อาคารฝึกสุนัขดมกลิ่น
ภายในสพจังหวัดพระนครศรีอยุธยานั่นแหละห่างจากบ้านเนี่ยนะคะ
บ้านเนี่ยเป็นบ้านพักตำรวจนะเพราะฉะนั้นห่างไม่ไกลนะคะห้าร้อยเมตร
อยู่แบบนั้นนะคะตลอดทั้งวันหมู่ยะไปทำงานปกตินะ
และทิ้งศพไว้จนห้าทุ่มค่ะ
ผู้ก่อเหตุขับรถกระบะสีแดงมาขนศพไปเผา
เอายางรถยนต์จากสนามยิงปืนไปด้วยสองเส้น
ระหว่างทางแวะปั๊มน้ำมันซื้อน้ำมันซื้อไฟแชค
แต่เทน้ำเปล่าทิ้งนะคะแล้วก็เอาขออภัยนะคะ
เทน้ำเปล่าทิ้งแล้วนำขวดไปใส่น้ำมันดีเซลหนึ่งร้อยบาท
ขับรถไปในซอยวิเชียนกลิ่นสุคล
เที่ยงคืนของวันที่สิบสองมีนาคมเผาศพค่ะ
เริ่มเผาแล้วก็ศพยังไม่ได้เอาออกนะคะ
คือยังอยู่ในถุงใช้เวลาสามชั่วโมงไหม้เลยแปดสิบ
จากนั้นนำกระดูกที่เหลือใส่ถุงเป็นถุงของอาหารสุนัข
แล้วก็ขับรถเอาถุงไปทิ้งกลางแม่น้ำเจ้าพระยา
ทีนี้เราไปฟังบุคคลแวดล้อมใกล้ชิดกันบ้างนะคะ
มีข้อมูลจากเพื่อนค่ะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องของผู้ก่อเหตุ

ขยันทำมาหากินแต่มาคบกับผู้หญิงคนนี้
ชื่อว่าฝนผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
คาดหวังมากแต่ก็มีปัญหากันเรื่องเงิน
โดยเฉพาะการยืมเงินไปเปิดร้านคาราโอเกะถึงสองล้านบาท
พร้อมกันนี้เปิดเผยข้อความแชทนะคะที่หมูยะไปยืมเงินเพื่อนห้าร้อยบาทด้วย
ลักษณะคือไม่มีเงินติดตัวเลยอะค่ะ นางภาวินีสุภศรีอายุหกสิบสี่ปี
แม่ของผู้เสียชีวิตให้ข้อมูลของสองคนนี้นะคะ
บอกว่าลูกสาวอยู่กินกับตำรวจนายนี้ที่บ้านพักตำรวจ
เคยมาระบายให้ฟังว่าทะเลาะกันบ่อยเรื่องหึงหวงเวลามีลูกค้ามาคุย
เวลาหมู่ยะโมโหผู้ก่อเหตุโมโหจะทำร้ายร่างกายจนทนไม่ไหว
เคยแจ้งตำรวจไปแล้วผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งนะคะ
ได้ให้ผู้ก่อเหตุกราบขอโทษแม่ขอให้แม่อโหสิกรรมให้
เพราะไม่อยากให้จองเวรจองกรรมกันและอยากให้วิญญาณของลูกสาวไปสู่สุขติ
ซึ่งคุณแม่ก็ยอมให้อโหสิกรรม
ครับคดีนี้ก็ถือว่าคลี่คลายไปแล้วนะฮะจับกลุ่มคนร้ายได้นะครับ